หลังจากที่ดารานักแสดงชื่อดังเมฆวินัยไกรบุตรได้ล้มป่วยลงนะครับ
ด้วยอาการโรคตุ่มน้ำพองแล้วล่าสุดมีกระแสข่าวว่าถึงขั้นเสียชีวิต
หรือกำลังจะเสียชีวิตทำให้วันนี้วินัยไกรบุตรพร้อมกับทีมแพทย์โรงพยาบาลจุฬาต้องออกมาแถลงยืนยันเกี่ยวกับอาการนะครับ

เมฆวินัยไกรบุตรนักแสดงชื่อดังวัยห้าสิบปี
ถึงกับหลั่งน้ำตาระหว่างที่กล่าวถึงความรู้สึก

โดยคณะแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์

คือโรคภูมิเพี้ยนไม่ใช่โรคติดต่อ

และเป็นอาการที่พบได้ทั่วไป
เกิดกับคนทุกวัยและมักพบในผู้สูงอายุ
การรักษาต้องใช้ยากดภูมิและใช้ระยะเวลาพอสมควร
สำหรับอาการของนักแสดงชื่อดัง
ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นตามลำดับ
ร่องรอยที่ลำตัวและใบหน้าเป็นสัญญาณที่ดี
เพราะตอนนี้ไม่พบตุ่มน้ำพองขึ้นแล้ว
หลังจากนี้รอยจะค่อยหายไป
และจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ผลว่า เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ตุ่มจะต้องหายไปหมด ถ้าดูตัวคุณเมฆเองจะเห็น
ว่ามันมันเหมือนลายกว่าเดิมนะครับ แต่มันลายแบบแห้งนะครับ เป็นตุ่มน้ำที่แห้ง แล้วเริ่มขึ้นช้าลง ซึ่งแปลว่าทั้งหมดที่มันมาในทิศทางที่ดีขึ้น คุณเมฆไม่มีเชื้อโรค คุณเมฆไม่แพร่เชื้อให้ใครนะครับ แต่พวกเราที่รักคุณเมฆทั้งหลายนี่แหละ
มาเยี่ยมเยี่ยมเยอะๆนั่นแหละเรานั่นแหละจะเอาเชื้อมาใส่คุณเมฆ โดยนักแสดงชื่อดังยอมรับว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมาก
ได้กำลังใจจากคนใกล้ชิดและครอบครัว
รวมไปถึงแฟนคลับจากทั่วทุกสารทิศ
บางรายถึงกับโอนเงินมาช่วยค่ารักษา
ขณะที่เอออนชัญญาไกลบุตรภรรยาเผยว่า

ถึงกับถอดใจคิดหันหลังให้กับวงการบันเทิง

ขายที่ดินและทรัพย์สินต่าง

หมดค่ารักษาไปหลายแสนบาท
และยังเต็มไปด้วยความหวังว่าอีกไม่นาน
เมฆวินัยไกรบุตรจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง